ครั้งนี้ก็เริ่มที่ยูเครนก่อนที่จะลุกลามไปอย่างชาติในยุโรปแล้วก็อเมริกา
โดยการระบาดที่รวดเร็วไปยังคอมพิวเตอร์ขององค์กรขนาดใหญ่
ทั้งภาครัฐและก็เอกชนทำให้ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่า
หน่วยงานนั้นยังไม่มีระบบรักษาความปลอดภัยไซเบอร์ที่มีประสิทธิภาพ
ซึ่งวิธีป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการอัปเดตซอฟต์แวร์
แล้วก็สำรองข้อมูลอย่างสม่ำเสมอครับ
คอมพิวเตอร์ของสถานีโทรทัศน์ยูเครนเครื่องนี้
และแทนที่ด้วยข้อความขู่เพื่อเรียกฆ่าไทย
โอนเงินบิตคอยน์ซึ่งเป็นเงินอิเล็กทรอนิกส์
มูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่น บาท
คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ไม่ใช่เครื่องเดียวที่ถูกโจมตี
เพราะยังมีคอมพิวเตอร์อีกหลายเครื่องจากหลายหน่วยงาน
เช่นธนาคารหน่วยงานรัฐบาล
รวมทั้งคอมพิวเตอร์ในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของยูเครน

นายกรัฐมนตรียูเครนถึงกับกล่าวว่า
การถูกโจมตีในครั้งนี้เป็นเหตุที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ขณะที่ตำรวจยูเครนเปิดเผยว่า
กำลังเร่งหาทางยับยั้งการแพร่กระจาย
ของมาแวร์ชนิดนี้ในยูเครนอยู่
โศกตำรวจยูเครนระบุว่า

และส่งผู้เชี่ยวชาญไปตรวจสอบแล้ว

เพื่อหยุดยั้งการแพร่กระจายให้ได้
มาแวร์นี้กระจายไปทั่วโลกภายในช่วงเวลาสั้น

ไปยังบริษัทหลายแห่งในยุโรป
บริษัทโฆษณายักษ์ใหญ่ของอังกฤษ
บริษัทขนส่งสินค้ารายใหญ่ของเดนมาร์ก
อกจากนี้ยังมีรายงานคอมพิวเตอร์ในออสเตรเลีย
และสาวรัฐถูกโจมตีด้วย

แรกที่มาแวร์ชนิดนี้โจมตี

ประธานเครือข่ายเกี่ยวกับการโจมตีทางไซเบอร์
และเป็นอดีตผู้ประสานงานความมั่นคงไซเบอร์

พุ่งเป้าผู้ก่อเหตุไปที่รัสเซีย
โดยที่ยังไม่ตัดความเป็นไปได้
อาจเป็นวายร้ายที่มีฐานอยู่ในประเทศอื่น
ซึ่งตอนนี้ยังเร็วเกินไปที่จะสรุป To see where the, the evidence leads in this particular case.
เขามองว่าที่ผ่านมาเป็นที่รู้กันดีว่า
รัสเซียมักมีเป้าหมายโจมตียูเครน

ส่วนใหญ่ในรอบนี้ยังเกิดในยูเครนเป็นส่วนมาก

อาจเป็นกลุ่มอาธิกรรมที่มีฐานในประเทศอื่น
เป็นแฮคเกอร์ธรรมดาหรือเป็นผู้ก่อเหตุระดับชาติ
ซึ่งยังเร็วเกินไปที่จะบอกได้

เป็นสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญอย่างเซอร์กีนิกิติน
มองว่าสะท้อนให้เห็นถึงระบบป้องกันในองค์กรขนาดใหญ่

เขาบอกว่าตอนนี้แม้แต่บริษัทใหญ่
ก็ยังมีระบบคัดกรองอีเมลที่ไม่มีประสิทธิภาพ
โดยเฉพาะระบบตรวจสอบไฟล์ที่แนบในอีเมลว่ามีไวรัสหรือไม่

ไฟล์ต้องสงสัยก็อาจไม่ถูกส่งไปถึงผู้รับได้โดยตรง
ผู้เชี่ยวชาญยังย้ำด้วยว่าวิธีการป้องกันที่ดีที่สุด
ยังเป็นการที่ผู้ใช้คอมพิวเตอร์มันอัปเดตซอฟต์แวร์อยู่เสมอ
รวมทั้งสำรองข้อมูลสำคัญเป็นประจำ
เพื่อลดความเสียหายหากถูกมาแววเรียกค่าไถ่โจมตี
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน